ส่วนวอลเลย์บอลหญิงนะคะก็มีโปรแกรมที่จะแข่งขันคัดเลือกนะคะโควต้าไปโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่นนะคะ
โดยประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในครั้งนี้ด้วย
แล้วก็เตรียมที่จะทำให้เกิดความยุติธรรมมากที่สุด
โดยในรอบชิงชนะเลิศนะคะจะใช้ผู้ตัดสินจากประเทศที่เป็นกลางค่ะ
เรื่องนี้นะครับเรืออากาศโทชาญฤทธิ์วงประเสริฐรองประธานและเลขาธิการสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย
ถึงความพร้อมที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพวอเล็กบอลหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบ รอบคัดเลือกรอบ สอง โซนเอเชีย
ซึ่งก็จะแข่งกันที่อาคารชาติชายฮอลจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
เวลานี้สนามมีความพร้อมเกือบทุกด้านทั้งพื้นสนามแสงไฟรวมทั้งอุปกรณ์ด้านเทคนิคต่างๆ
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่จากยุโรปนะครับเดินทางมาทำหน้าที่
และเจ้าหน้าที่ที่ทำสถิติมาจากอิตาลี
โดยทุกอย่างจะเสร็จก่อนวันที่ ห้า มกราคม
ส่วนเรื่องของผู้ตัดสินที่จะทำหน้าที่ในทวนาเมนต์นี้นะคะ
ก็มาจากเก้าชาติค่ะ
ก็แยกเป็นผู้ตัดสินประจำทีมจากเจ็ดประเทศที่ลงแข่งขันนะคะ
แล้วก็เป็นผู้ตัดสินเป็นกลางจากสองประเทศ

ก็จะทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินในเกมรอบชิงชนะเลิศวันที่ สิบสอง มกราคมนี้
ซึ่งถ้าหากยังจำกันได้เมื่อสี่ปีที่แล้วนะคะ
การคัดเลือกไปรอบสุดท้ายโอลิมปิกเกมสองพันสิบหกที่ญี่ปุ่นนะคะ
มีดราม่าเซตสุดท้ายจากการจากผู้ตัดสิน
เมื่อหลุยเกราโดมาเซียนะคะเป็นผู้ตัดสินชาวเม็กซิโก
ใบแดงให้กับทีมไทยต้องเสียสองคะแนนให้กับญี่ปุ่น
ก่อนที่สาวไทยจะแพ้ไปอย่างน่ากังขาสองต่อสามเซตค่ะ
โปรแกรมรอบแรกของวอเล็กบอลสาวไทยนะครับ
นัดแรกเจอไต้หวัน เจ็ด มกราคมนะครับ
และนัดสองเจอกับออสเตรเลียเก้ามกราคมครับ
วอลเลย์บอลหญิงส่งกำลังใจกันเยอะๆด้วยนะคะ

พยายามมาหลายครั้งแล้วคิดว่าครั้งนี้แหละ

ก็เป็นการทิ้งทวนของนักวอเล็กบอลหลายคนนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นวิลาวันปลื้มจิตหรือว่ามาริกาแล้วก็ออนุมาด้วยนะครับ ค่ะ